หลังจากที่มีนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษหายไปนะคะระหว่างเดินทางไปพิชิตยอดเขาฟานซีปันในประเทศเวียดนาม
ทีมกู้ภัยพยายามค้นหาเกือบสัปดาห์แล้วนะคะล่าสุดพบศพแล้วค่ะ
ทีมกู้ภัยเวียดนามพบศพนายไอดินเว็บนะคะซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปี
เสียชีวิตระหว่างปีนขึ้นยอดเขาฟานซีปันทางตอนเหนือของเวียดนาม
ซึ่งใกล้กับพรมแดนที่ติดกับจีน หลังจากทางการส่งทีมกู้ภัยกว่า ห้าสิบ คนค่ะ
ออกค้นหากระจายตามจุดต่างๆเป็นเวลานานเกือบสัปดาห์
ก่อนที่จะเสียชีวิตซึ่งบริเวณที่พบศพก็อยู่ไม่ไกลจากตำแหน่งดังกล่าวค่ะ
รายงานข่าวระบุว่านายเว็บได้แยกจากแฟนสาวที่โรงแรมในเมืองซาปา
เพื่อที่จะขึ้นไปปีนยอดเขาแห่งนี้ ซึ่งมีความสูง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตร เมื่อวันศุกร์ที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมา
จากนั้นขาดการติดต่อกับแฟนสาวเมื่อเช้าวันเสาร์นะคะ
โดยครั้งสุดท้ายที่ส่งข่าวให้กับแฟนสาวทราบว่าหกล้มและบาดเจ็บที่หัวเข่า
อกจากนี้ยังเป็นแผลที่แขนทำให้ต้องเสียเลือดมาก
และต่อมาก็ได้เงียบหายไปนะคะจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตามไปพบว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ